อย่ารอช้าไปติดตามการเลขของคนดังกัน
พี่รุ่งสุริยาติ๊งนางตังเน่ง

แล้วเจอแฟนคลับรุ่นใหญ่เข้ามาขอลายเซ็นหลังเวที
พี่ลุงแกก็เซอร์วิสอย่างดิบอย่างดี
คว้าปากกามับคว้ากระดาษมับเซ็นให้ทันที
แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอยังไม่พอ
คุณแม่เสื้อแดงท่านนี้คุณผู้ชมค่ะซูมนิดนึง

ท่านบอกว่าขอเลขสักสองตัวดิ
ไหนมาแล้วเจอขอเลขสองตัว
เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ

เลขทะเบียนนะคุณผู้ชมค่ะ

เออไปดูกันต่อเลยค่ะพี่เหลือเฟือมกจกค่ะ
เมื่อวานนี้กำลังถอยรถออกจากบ้านมา
แต่ดันไปเจอแขกผู้มีเกียรติ
เออตัวสีเขียวเลื้อยอยู่หน้ารถคุณผู้ชม
ตัวสีเขียวทำยังไงดีล่ะทีนี้
จะลงไปไล่อุ้ยก็ไม่กล้านะ
บอกเพราะว่าอะไรถอยรถออกจากบ้านมาแล้ว

ไม่ตอนแรกจะนึกว่าอยู่ริมถนน ไม่
พี่ช่วยจับงูสีเขียวให้ผมหน่อย

ของพี่เหลือเฟือคือเลขอะไร

คุณผู้ชมค่ะยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
มาดูเลขปลายประทัดจากสุพรรณบุรีกันบ้างดีกว่า
งานบวงสวงหนังสั้นคุณผู้ชมค่ะ
อีมอนซ่อนผ้า
ที่สำนักพระโยคีโกมเซมสังเก

หลังทีมนักแสดงค่ะได้ทำพิธีบวงสวงชุดใหญ่เสร็จสิ้น
ทางทีมงานก็จุดประทัดไปเลยหนึ่งหมื่นนัด
แน่นอนว่าเลขปลายประทัดต้องมา
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะอยู่ในมือน้องเฮง
น้องเฮงค่ะคุณผู้ชมเห็นชัดไหม

อันนี้คุณผู้ชมก็แคปหน้าจอนะ
ไม่รอข่าวพี่เท่งนะแคปอันนี้ก่อน แคปแล้วนะคะ เอออะคุณผู้ชมต่อเนื่อง